ยังอยู่กันที่เรื่องของสุนัขนะคะ
แต่ว่าคราวนี้เป็นสุนัขหนึ่งคู่

เป็นอย่างไรไปชมคลิปกันค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมคลิปต้นเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
ตูบสองตัวกำลังกัดกันอย่างเมามันเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณด้านหน้าเวทีมวยแห่งหนึ่ง

บอกว่าคนชกกันไม่มันเท่าสุนัข

คือต้องบอกว่าข้างบนเนี่ยคือเวทีมวยคนชกกันอยู่
แต่คนที่มาดูเนี่ยกลับมาเชียร์สุนัขสองตัวนี้กัดกัน
วยกำลังจะชกคือไม่ได้สนใจมวยที่กำลังจะชกนะ
แต่ว่าสนใจเจ้าตูบสองตัวนี้ฝ่ายดำกับฝ่ายน้ำตาลค่ะคุณผู้ชม

ซีนไงแย่งซีนไงคนก็พยายามที่จะส่งเสียงเชียร์กันแบบสนุกสนานเนี่ยนะคะ
ข้างเวทีมวยก็มวยกำลังจะเตรียมขึ้นชกด้วยนะ
สังเกตว่าขณะที่เจ้าตูบแลกหมัดกันอย่างเมามันบริเวณหน้าเวที
แทนที่เซียนมวยจะไปดูมวยแต่กลับล้อมวงดูเจ้าตูบสองตัวนี้กัดกันแทน
ไม่เท่านั้นนะคุณผู้ชมโคศกบนเวทีก็ยังร่วมสนุกด้วย
โดยแนะคนดูให้ช่วยกันจับแยกเพื่อพักยกมีพักยกอีกด้วย

ชาวเน็ตเขาก็แสดงความเห็นกันอย่างหลากหลาย
เช่นสงสารเจ้าตูบเนื่องจากว่ามีการกัดการเอาจริงเอาจังเป็นอย่างมาก
การที่ไม่ห้ามอาจเข้าข่ายความผิดกฎหมายทารุณกรรมสัตว์ได้นะ
มวยไม่สนใจมวลเลยสงสารสุนัขกัดกันน่าจะสนุกมากกว่า
อันนี้ก็เป็นความเห็นที่ชาวเน็ตเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปเนี่ยนะคะ